ดูสภาพอากาศเช้าวันนี้ที่ดอยอินทนนท์
แล้วก็จุดเช็คอินยอดฮิตกิวแม่ปานที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อุณหภูมิเช้านี้เนี่ยวัดได้ ห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ถือว่าต่ำสุดเป็นครั้งแรกของปีนี้นะ

เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังมองไม่เห็นนะเหมือยขาบ
บรรยากาศการท่องเที่ยวบนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
นักท่องเที่ยวยังให้ความสนใจแห่มานอนสัมผัสอากาศหนาวกันอย่างเนืองแน่น
เนื่องจากเป็นวันหยุดนักท่องเที่ยวหลายพันคนเลยทีเดียว
ขึ้นมานอนค้างแรมกันตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาท่ามกลางอากาศที่เขาบอกว่า
หนาวเย็นไม่ธรรมดา หนาวเย็นสุดๆ อ่าเขาบอกแบบนั้นเลย ครับอืม
ขณะเดียวกันนะครับนักท่องเที่ยวที่มารอชมพระอาทิตย์
ยามเช้าและทะเลหมอกก็ไม่ผิดหวังเช่นกัน
อากาศปลอดโปร่งครับไม่มีฝนส่วนสถิตินักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้น
ขณะนี้เนี่ยเกือบจะหมื่นคนแล้วล่ะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสักสี่สิบสามคน
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยกว่า เจ็ดพัน คนนะครับ
สำหรับอุณหภูมิเช้านี้ที่กิวแม่ปานนะครับต่ำสุดวัดได้ห้าองศาเซลเซียส
ถือว่าต่ำที่สุดเป็นครั้งแรกของปีนี้
ขณะที่ยอดดอยอินถนนนะครับวัดได้ แปด องศาเซลเซียส
และที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์วัดได้ เก้า องศาเซลเซียสครับ
ผมเคยไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ตอนนั้นก็ลงพื้นที่นะฮะทัศนัยไปทุกที่ อ่า
ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง โอ้โหมันเป็นยังไงก๊อฟ
น้ำแข็งเกาะที่หน้ารถอะพี่เบิร์ต
ไม่เคยคิดว่าจะเห็นภาพแบบนี้ในเมืองไทย

แล้วคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย

ทะลุไปแบบยอดเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
คงจะฟื้นตัวจากโควิดได้บ้างอยากไป
หน้าหนาวนี่แหละเป็นความหวังในการฟื้นฟู